มาดูกันต่อกับความหวานของวุ้นเส้นนะคะ
อย่างที่ได้เกาะติดกันไปในงานแต่งคุณเจนนี่

ที่สำคัญถ่ายรูปหนีครอบครัวเพื่อนเจ้าสาว

วุ้นเส้นเนี่ยเขาคู่กับคุณปะไนไฮโซปะไนพรประพาคุณผู้ชม
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าจะแต่งกันหรือเปล่า
แล้วภาพนี้ที่ลงไปมันงาน
นี่คือเป็นภาพแบบชุดคู่ชุดคู่นะ
นับดูสิทุกคนมีคู่หมดเลยนะ วุ้นเส้นจะว่ายังไง

ไปฟังเลยดีกว่าค่ะรูปนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม
ตอนที่รูปนี้ลงนี่รู้เลยว่าแบบ

ต้องโดนแซวแน่ๆเลย อันนั้นมันก็

เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
คือวุ้นไม่ได้แบบคิดว่าต้องตั้งใจเปิดหรือไม่เปิด

มันก็เป็นไปตามธรรมชาติตั้งแต่แรกอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือวุ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป
แต่ว่าก็ให้เกียรติเขาก็คุยกับเขาอยู่คนเดียว

กดดันว่าจะต้องมีอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
วันหนึ่งมันมีก็มันก็คงมี
ส่วนอีกหนึ่งคู่นะคะที่จับตามอง

เมื่อวานนี้ฉันไปรองานกาล่าไม่ยอมขึ้นมา

ก็เลยไปถามวุ้นเส้นถึงความชัดเจนของคู่นี้

ฉันว่าน่าจะใช่นะภาพนี้ ไม่ต้องถามแล้วมั้ง
ฟังวุ้นเส้นกันเลยดีกว่าค่ะ

จะให้วุ้นไปจะให้วุ้นไปตอบแทนเขาก็ไม่กล้านะสิ

แต่ว่าก็หลายคนก็คงเห็นภาพหวานของเขาแล้วอะไรอย่างนี้
จริงก็ได้ยินมาแต่ว่าแค่ ไปก็ชัดเจนดี
ขอโทษนะแบงค์มาตอบเองออซ่ามาตอบเองนะจ๊ะ